คุณผู้ชมคนไหนที่จะสร้างบ้านเนี่ยปกติเราจะได้ยินว่า
ห่วงจุ้ยที่ดีก็คือข้างหน้ามีแม่น้ำข้างหลังมีภูเขาใช่ไหม ใช่
แต่บ้านหลังนี้คุณผู้ชมข้างหน้าเป็นถนนข้างหลังก็เป็นถนน
รอบๆบ้านก็เป็นถนนนะเอ๊ะบ้านมาก่อนหรือถนนมาก่อนลองไปดูกันหน่อยฮะ I've said those words before, but it was time. You deserve to hear them now. Time. All it is say that. Why is it so hard to say? If all it is say that, why am I in my own way? Why do I pull you close and then
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ งงไหมล่ะฮะ คือรถต้องหลบบ้านอะ
คือแค่กำลังงงว่าเหมือนกับซื้อที่อยู่ตรงวงเวียนอย่างนี้
แล้วมีถนนล้อมรอบ แล้วยังไงเนี่ยฮะ
พัฒนาการเนี่ยเหรอ ใช่อยู่ในพัฒนาการนี่เอง

ใครขับผ่านมาก็งงครับคือถนนเนี่ยมันเป็นสี่เลนนะ
ขาไปสองขากลับสองสวนกันแต่มันมีแผงเหล็กมากั้นครับบีบเลนให้ถนนเนี่ยค่ะ
เหลือเพียงสองเลน ตอนแรกถ้าคนขับผ่านไปผมขับผ่านไปผมก็นึกว่า
คงจะมีการก่อสร้างอะไรล่ะมั้งทำถนนหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่
ไอ้แผงกั้นนั้นน่ะพอเข้าไปอ้าวเป็นบ้านนี่ ตั้งอยู่ขวางถนนเลย โอ้โห
นี่ถนนหรือบ้านมาก่อนกันแน่เนี่ย นึกว่ามีแต่ที่จีนแบบที่พี่ก๊อฟถามเลยอะ เออ
ทีมข่าวไม่รอช้าครับไปตรวจสอบว่าเอ๊พื้นที่แห่งนี้มันอยู่ไหนเนี่ย
ปรากฏว่าอยู่ซอยพัฒนาการสามสิบสองครับ เขตสวนหลวงในกรุงเทพนี่เอง โอ้โฮ
จากการสำรวจบ้านหลังนี้นะมันก็รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ถนนนะฮะ
กินเข้ามาเลนหนึ่งเลยสองเลนเลยแหละเข้ามาทั้งฝั่งเลยนะ
รถก็จะขับผ่านลำบากหน่อยนะเพราะว่าโดนแผงกั้นเหล็กไว้กั้นไว้นะ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณวันดีและคุณพยาวครับเป็นสองพี่น้องที่อยู่บ้านหลังนี้แหละ
พวกเธอเล่าว่าครอบครัวของพวกเธอเนี่ยอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะ
ตั้งแต่ต้มยำกุ้งพี่ก๊อฟ๒๕๔๐ครับยุคฟองสบู่แตก
ตอนนั้นเนี่ยอาณาเขตบ้านกว้างกว่านี้ด้วยซ้ำแต่บางส่วนอยู่ในพื้นที่ของนายทุน
แล้วเธอไม่อยากมีปัญหาครับก็เลยต้องลื้อถอนออกไป
เหลือแค่ตรงจุดนี้ตรงบ้านของพวกเธอเนี่ยส่วนถนนที่เห็นครับ
เพิ่งจะสร้างมาสองปีเอง สร้างเสร็จเมื่อปลายปีที่ปลายปีที่แล้วครับอ๋อ

แต่ก่อนเนี่ยบริเวณนี้มีชาวบ้านอยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย หลังคาเรือนครับ
แต่มาโดนขับไล่ออกจากพื้นที่ไปตั้งแต่ปี ห้าสาม
เพื่อนบ้านก็ทยอยย้ายกันไปย้ายกันไปทีละหลัง
คนในชุมชนจริงเขาประท้วงกันแล้วนะ
ประท้วงกันแล้วแต่สู้ในทุนไม่ไหว

ไม่นานหรอกเดี๋ยวบ้านเธอก็โดนรื้อถอนไปเหมือนกัน

บ้านก็เลยตั้งอยู่แบบนี้กินไปเลนหนึ่งเลยนะ

ก็กลัวไงกลางค่ำกลางคืนคนที่ไม่คุ้น

ถ้าไม่มีแผงกั้นเราขับตรงไปอ้าวไปไงต่อวะเนี่ย

เอา เออเราก็เคยเห็นจากเมืองจีนที่มันเป็นแบบนี้นะ ครับ ใช่